คุณผู้ชมคะไม่น่าเชื่อว่าคุณพ่อท่านนี้หลับเก่งเก่งค่ะ
น้ำท่วมบ้านค่ะลูกมาปลูกค่ะ เขย่าแบบเขย่าเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นอะ ครับ
จนถึงขั้นลูกเอานิ้วไปอังไว้ใต้จมูกว่าคุณพ่อยังหายใจอยู่ป่ะเนี่ย

พ่อ พ่อ
พ่อ พ่อ น้ำ
ท่วมบ้าน พ่อ พ่อ พ่อหายใจหรือเปล่า หายใจหรือเปล่า พ่อ
น้ำท่วมคฤหาสน์แล้ว My God ตายหรือเปล่าพ่อ น้ำท่วมคฤหาสน์ นี่ค่ะน้ำท่วมคฤหาสน์

เสียงน้ำดังมาก
เขย่าพ่อพ่อไม่ตื่น
ต้องเอานิ้วไปอังใต้จมูกแบบนี้ว่าพ่อหายใจไหมพ่อ
ลูกสาวเอามาโพสต์ในติ๊กต๊อกแล้วก็มีข้อความว่านอนหรืออะไร

หลับลึกจริงจริง ทีมข่าวก็ไปที่บ้านค่ะ เป็นร้านขายยาม ครับ
ชื่อว่าร้านยำแสบดาก
ใช่ใช่ร้านครับละคุณพ่อสนั่นพิราณอายุ๔๕ครับ

ค่ะลองฟังดูค่ะ ลูกสาว
งงเหมือนกันครับเพราะว่าไม่เคยนั่นสักที

แต่เขามาให้ดูเคยเห็นลงจริงนะครับ

คิดว่าเขาไม่รู้กันเขาก็ดูกันหมดนะครับ

นอนเพลินเลยครับไม่รู้เรื่อง

ครับน้ำท่วมอยู่ในห้องในบ้านตัวบ้านนะครับ
พ่อดังแล้วค่ะ ครับ พ่อบอกไม่น่าเชื่อคนมาขอลายเซ็น

แต่สุดท้ายเนี่ยพ่อบอกว่า พอตื่นขึ้นมาเนี่ย
ลูกวิทย์น้ำจนแห้งไปแล้วคิดดูแล้วกันหลับลึกขนาดไหน

ลูกวิทย์น้ำแห้งแล้วพ่อไม่ต้องเลย

บอกก็พ่อเหนื่อยทำงานมาทั้งวัน
อากาศมันดี นี่นี่ อุ้ย

อากาศดีเลยหลับเพลินไปหน่อยค่ะ
แต่ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลว่าบ้านนี้คือเขาอารมณ์ดีกันทั้งบ้านไง
ก็เป็นครอบครัวอารมณ์ดี
กลายเป็นคลิปนี้คนดูเยอะมากแล้วก็ออกข่าวเพียบเลย